ต่อกันที่เรื่องราวรักสามเศร้า
เราสามคนค่ะของคุณแอมพิรวัตร
ล่าสุดค่ะหลังจากที่คุณแอมพีรวัตรนั้นถูกแฟนสาวค่ะ

แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าที่ให้สัมภาษณ์มาทั้งหมดนั้นที่ชี้แจงมาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ พระเอกหนุ่มแอมพิรวัตรเปิดใจอีกครั้งหลังแฟนสาวหยกธัญกันให้สัมภาษณ์ขอตัดความสัมพันธ์
เพราะรับไม่ได้ที่เห็นไลน์สนทนาหยอดคำหวานของฝ่ายชายกับนักแสดงสาวรุ่นน้องร่วมค่ายพีพีพัชยา อีกทั้งยังเสียความรู้สึกอย่างมากที่ก่อนหน้านี้แฟนหนุ่มโพสต์อินสตาแกรมปกป้องนางเอกรุ่นน้องมากกว่าตัวเอง โดยแอมยืนยันว่าได้พูดความจริงไปหมดแล้วไลน์สนทนาที่หลุดก็ยอมรับเป็นของตนจริง แต่ยืนยันกับ
พีไม่มีอะไรเกินเลยคำว่าพี่น้องแล้วก็เคารพการตัดสินใจของหยกที่เลือกจะหยุดความสัมพันธ์
โดยยืนยันยังรักแฟนสาวเหมือนเดิมแม้ต้องลดสถานะเหลือเพียงเพื่อนก็ตาม
ส่วนที่เจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมทำนองอย่าตัดสินใครจากคำคนอื่น
หลังจากที่มีข่าวอดีตแฟนสาวให้สัมภาษณ์ตัดสัมพันธ์กับสื่อ
มีชาวเน็ตเข้าไปถล่มในอินสตาแกรมจนไม่เหลือชิ้นดีว่าเขาไม่เป็นสุภาพบุรุษนั้น
พระเอกหนุ่มยืนยันว่าไม่ได้เหน็บใครทั้งสิ้น
ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เป็นสิทธิของแต่ละคนเพราะมีคนรอบข้างที่ยังเข้าใจเขาอยู่
ขณะที่นางเอกน้องใหม่พีพีพัชยายังโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นรูปชีวิตประจำวันปกติ
ก็มีทั้งความเห็นที่ให้กำลังใจแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปในทางถูกโจมตีเป็นมือที่สามเสียมากกว่า